คุณผู้ชมข่าวนี้เราตามไม่ปล่อยกัดไม่ปล่อยเช่นเดียวกันนะ

สำหรับฆาตกรโหดฆ่าต่อเนื่องนายสมคิดพุ่มพวง
ล่าสุดอย่างที่เรารู้กันช่วงสายที่ผ่านมาสิ้นลายแล้ว
ตำรวจสามารถตามไปจับกลุ่มตัวได้
ขณะที่กำลังหลบหนีเข้ากรุงเทพมหานคร
โดยรถไฟที่สถานีรถไฟปากช่องโคราช
ทีนี้เราไปดูบรรยากาศล่าสุดค่ะ
ล่าสุดสมคิดเนี่ยถูกควบคุมตัวอยู่ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค
สี่ ติดตามเพิ่มเติมได้จากคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามาเชิญค่ะ
คุณผู้ชมครับด้านหลังผมคือห้องประชุมปารักษาภายในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่นะครับ
ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับจะถูกใช้เป็นสถานที่ในการสอบปากคำนายสมคิดพุ่มพวง
ผู้ต้องหาในคดีที่ก่อเหตุลงมือฆาตกรรมสาวใหญ่ที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับ
แต่ขณะนี้ตัวของผู้ต้องหายังเดินทางมาไม่ถึงที่ตำรวจภูทรภาคสี่นะครับ
แต่เจ้าตัวนั้นยอมรับสารภาพด้วยสีหน้าที่ไม่ได้สะทกสถานอะไรนะครับ
แต่ยังยืนยันว่าเจ้าตัวนั้นมีความต้องการที่จะแต่งงานและอยู่กินกับผู้ตายด้วยตัวเองครับ
บรรยากาศที่กองบัญชากองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ซึ่งเป็นสถานที่สอบปากคำนายสมคิดพุ่มพวง
ฆาตกรต่อเนื่องที่ออกจากคุกมาก่อคดีฆาตกรรมสาวใหญ่ที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น
ตอนนี้ยังคงมีการตระเตรียมสถานที่ในการสอบปากคำอยู่นะครับ
เพราะนายสมคิดนั้นเดินทางมาด้วยรถยนต์ยังอยู่ระหว่างการเดินทางจากโคราชมาที่ตำรวจภูธรภาคสี่
แต่ขณะนี้ยังไม่ถึงจังหวัดขอนแก่นแต่อย่างใด
ซึ่งตำรวจมีการจัดเตรียมห้องประชุมปานรักษาและพนักงานสอบสวนทั้งของอำเภอกระนวนเจ้าของพื้นที่
และคณะชุดพนักงานสอบสวนของจังหวัดขอนแก่นในการสอบปากคำไว้เรียบร้อยแล้ว
พลตำรวจโทเจริญวิทย์ศรีวณิชผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่บอกนะครับว่า
ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพในพฤติการก่อเหตุด้วยสีหน้าไม่สะทกสถาน
ซึ่งผมพยายามสอบถามกับท่านนะครับว่าผู้ต้องหาได้มีความต้องการ ที่จะแต่งงานอยู่กินกับผู้ตายจริงหรือไม่นั้น
เราไปฟังเสียงของผู้บัญชาการกันครับ ผมกับทีมงานไปสอบไปสอบเบื้องต้นแล้ว ผู้หาให้การรับสารภาพตลอด

เบื้องต้นหลังจากสอบปากคำนายสมขออภัยครับเบื้องต้นหลังจากที่นายสมคิดเดินทางมา
ถึงตำรวจภูทรภาคสี่แล้วนะครับตำรวจจะควบคุมตัวนายสมคิดมาสอบปากคำ
ก่อนที่จะขยายผลหาพยานหลักฐานทั้งหมดรวมถึงมอเตอร์ไซค์ที่หายไป
และหากสอบปากคำเสร็จนั้นตำรวจยืนยันว่าจะควบคุมตัวนายสมคิต
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพอย่างแน่นอนที่บ้านพักที่อำเภอกระนวลในจังหวัดขอนแก่น
คุณผู้ชมครับผมได้รับข้อมูลชุดสืบสวนกองบังคับการปราบปรามบอกนะครับว่า
หลังจากผู้ต้องหาก่อเหตุเสร็จแล้วได้หลบหนีออกจากบ้านของผู้ตายด้านหลัง
ซึ่งเป็นป่าย่าเดินเท้าเข้าไปที่สถานีรถไฟรถบคศ.
ก่อนเดินทางด้วยรถสองแถวเพื่อเข้าไปยังตัวเมืองขอนแก่น เพื่อเอารถจักรยานยนต์ของผู้ตายที่จอดไว้นะครับ
ส่วนตัวนายสมคิดนั้นได้ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปยังจังหวัดมหาสารคาม
ก่อนที่จะนอนโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดมหาสารคามหนึ่งคืนราคาสองร้อยกว่าบาท
พอรุ่งเช้าจึงขับรถจักรยานยนต์ต่อไปที่จังหวัดบุรีรำและนอนค้างภายในโรงพยาบาลบุรีรัมย์อีกหนึ่งคืน
เพราะกลัวตำรวจรู้เบาะแสก่อนที่เช้ามืดของวันนี้จะทิ้งรถจักรยานยนต์ของผู้ตายไว้ที่โรงพยาบาล
และขึ้นรถโดยสารมุ่งหน้าไปที่อำเภอโคกรวดจังหวัดบุรีรำ
ซึ่งที่สถานีรถไฟโคกวดนั้นตัวของนายสมคิดซื้อตัวรถไฟสายสุรินทร์กรุงเทพ
แต่ตีตัวลงที่จังหวัดอายุทยาเพื่อหลบหนี
แต่สุดท้ายตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้
ที่ปากช่องนครราชศรีมา
พร้อมกับนายสมคิตบอกนะคะว่าสีหน้าของสีตาของนายสมคิต
ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะเคยมีประสบการณ์ในการถูกตำรวจจับกุมมาก่อนหน้านี้แล้ว
จากคดีที่เคยเกาะคดีฆาตกรรมต่อเนื่องเมื่อกว่าสิบปีที่แล้ว
ซึ่งตำรวจพยายามสอบถามตัวของนายสมคิต
ถึงมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุ
แต่เจ้าตัวนั้นยังคงให้การวกวนพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
บอกว่ารู้จักกับผู้ตายทางเฟซบุ๊คเมื่อหนึ่งเดือนก่อน
พร้อมจะเตรียมวางแผนจะแต่งงานด้วยกัน
แต่คืนวันที่จะแต่งงานมีการทะเลาะกันอย่างหนัก
ด้วยความโกรธต้องลงมือฆ่าผู้ตายขึ้นก่อนอำพลางศพแล้วหลบหนีไปครับ
ทางตำรวจยืนยันว่าพรุ่งนี้จะมีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับต้องดูสภาพความพร้อม
เนื่องจากอาจจะมีตัวของชาวบ้านที่ทราบข่าวและมีความโกรธแค้น
มาให้การต้อนรับผู้ต้องหาจำนวนมากนั่นเองครับ
ทั้งหมดนี้นั่นคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ครับ
ขอบคุณคุณภูริพัฒน์บุญนินแล้วก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
เกาะติดบรรยากาศแล้วก็สถานการณ์ตลอดทั้งวันที่ผ่านมาขณะนี้
ตัวของนายสมคิดพุ่มพวงเนี่ย
ถูกนำตัวมาที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่
ซึ่งยังไม่ถึงอีกสักครู่หนึ่งนะคะ
พลตำรวจโทเจริญวิทย์ศรีวณิชผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่
ก็จะนำทีมแถลงข่าวสักประมาณ สิบแปดนาฬิกาเดี๋ยวรอฟังนะคะ
ใช่แต่ก็มีการสอบปากคำเบื้องต้นกันไปแล้วนะคะ
และวันนี้เหตุการณ์ในขณะที่ทางตำรวจนอกเครื่องแบบเนี่ยเข้าไปรวบตัว
บนรถไฟเลยเนี่ยนะคะก็มีคลิปภาพเหตุการณ์บรรยากาศนั้น
มาให้เราได้ติดตามกันด้วยเดี๋ยวจะพาไปชมคลิป เหตุการณ์ชื่ออะไรพี่
ขณะที่ชุดสืบสวนเนี่ยเข้าไปล็อกตัวนายสมคิดบนรถไฟนี่แหละค่ะ

กระเป๋าข้างบนมี กินตรงกินตรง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

เอาไปโรงพักก่อน
เชือกเอามาดิเชือกมาดิเชือกปิดเชือกปิด
นี่แหละเห็นขั้นตอนตั้งแต่แรกเลยนะคะที่ต้องมีลูกศรสีแดงตลอดเพราะว่าคือคนมันเยอะ
แล้วเราก็จะชี้จุดให้คุณผู้ชมดูว่าคือนี่แหละคือตัวของนายสมคิด
ใช่ค่ะคุณผู้ชมทีนี้วันนี้ตลอดทั้งวันที่ผ่านมา
เชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศก็ลุ้นกันอยู่แหละค่ะ
ก็ภาวนากันอยู่แล้วค่ะว่าให้ตำรวจสามารถ
ที่จะตามจับกลุ่มตัวนายสมคิดให้ได้โดยเร็วที่สุด
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวอาจจะไปก่อเหตุฆ่าอีกศพที่เจ็ดหรือเปล่า
วันนี้นะคะที่สุดแล้วก็สามารถจับกลุ่มตัวได้
หลายคนตั้งคำถามว่าตำรวจไปทราบเบาะแสได้ยังไง
สมคิดอยู่บนรถไฟหลบหนีเข้ามากรุงเทพ
เพราะจริงแล้วก่อนหน้านี้ตำรวจพยายามตามจับกลุ่มตัว
แต่ก็ยังไม่สามารถตามจับกลุ่มตัวได้
เพราะอะไรเพราะสมคิดมีความชำนาญในการพรางตัวและในการหลบหนีมาก
ไม่ยอมใช้โทรศัพท์มือถือไม่ยอมติดต่อกับญาติ

ถามว่าจับกลุ่มได้ยังไงตามไปตะคุบตัวได้ยังไง
เนื่องมาจากหนุ่มพลเมืองดีกับแฟนสาวค่ะ
เขาขึ้นรถไฟมาจากโคราชนครราชศรีมา
แต่พอขึ้นรถไฟมาได้ประมาณ สองถึงสาม สถานี

คุณผู้ชมคลิปนี้นะคะน้องอุตส่าห์ถ่ายไว้นะคะ

เนี่ยจะ จะรู้ตัวไหวตัวหรือเปล่า

อุตส่าห์ถ่ายมาค่ะต้องขอบคุณแทนคนไทยทั้งประเทศเลยนะคะ
ให้คนไทยรอดพ้นจากฆาตกรโหดรายนี้ค่ะ
ทีนี้หลังจากที่สองคนแฟนกันเนี่ยเขาขึ้นรถไปเขา
ฝั่งผู้หญิงเนี่ยเขาเห็นผู้ชายเนี่ยคุณดูนะ
ลักษณะใส่หมวกใส่แมสใส่เสื้อคลุมปิดบังอำพลางใบหน้า
นั่งหันหน้าออกหน้าต่างตลอดเวลา
พอมีแม่ค้าขึ้นมาขายอาหารหันมาซื้อเลยค่ะ

ทีนี้ฝั่งน้องผู้หญิงก็เลยสังเกตว่าเฮ้ย
ผู้ชายคนนี้ลักษณะที่บริเวณใบหน้า
มีรอยบากเหนือคิ้วซ้าย
แล้วก็ดวงตาคล้ายกับที่ตำรวจเนี่ย
มีการเอาภาพให้สื่อมวลชนแล้วก็ให้ประชาชนได้ดู
ก็เลยมั่นใจเลยว่านี่คือสมคิดพุ่มพวงฆาตกรโหดฆ่าต่อเนื่อง
ไหวพลิบดีมากแอบไปโทรศัพท์
แจ้งเบาะแสกับตำรวจพร้อมกับแอบถ่ายรูปถ่ายคลิปให้ตำรวจดู
ตำรวจมั่นใจเลยว่านี่คือสมคิด
ก็เลยบอกให้น้องที่เป็นพลเมืองดีทั้งสองคน
สังเกตไว้นะคอยสังเกตพฤติกรรมผู้ชายคนนี้ไว้นะ
จากนั้นตำรวจวางแผนให้หยุดรถไฟที่สถานีปากช่อง
แล้วก็ขึ้นไปบนรถไฟเลยนะคะไปตรวจสอบ
สุดท้ายไม่รอดค่ะ
สิ้นลายนะ สิ้นลายเลยค่ะสมคิด อะคุณผู้ชมฟังเสียงพลเมืองดีกันหน่อยนะคะ ค่ะใช่
มือนว่าแบบมันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นอะไรปกติครับ ผมเห็นรอยแผลแล้วก็เลยตัดสินใจโทรเลยเพราะว่าถ้าไม่
ใช่ก็แล้วไปแต่ถ้ามันใช่ทุกอย่างจะได้จบจะได้ไม่ต้องไปฆ่าคนอื่นเป็นเหยื่ออีกตอนนั้นจริงจริง
ตัวผมมาประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบหกสิบแต่แฟนบอกว่ามันใช่ แต่ว่าเราสังเกตจากเรา

ส่งให้ตำรวจดูเขาบอกว่าอันเนี้ย

ออกจากโคกวดมาได้สักประมาณหนึ่งถึงสองสถานี

เพราะว่าเขารอเขารอที่ปากช่องเรียบร้อยแล้ว
ก็คือว่ารอแค่สถานีไปถึงรอแค่รอแค่รถไฟไปถึงที่สถานีครับผม
คิดว่าน่าจะใช่เขาแล้วเรากลัวไหม
มันมีมีนิดนะแบบขนลุกคอยบอกขนลุกตลอด

ว่าถ้ามันลงไปอะไรเงี้ยมันจะไปไหนต่อแล้วก็ตามจับไม่ได้นะ น้องก็ไหวพลิบดีมากเลยนะคะ
คอยสังเกตสังกาพฤติกรรมของนายสมคิต
แล้วก็โทรรายงานตำรวจตลอดเวลา

ใช่เสี่ยงเหมือนกันนะคะ

เพราะว่าตำรวจกองปราบเองมีการตั้งรางวัลนำจับ ห้าหมื่น บาท
แล้วก็คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม

เพราะเป็นคนแจ้งเบาะแสจนนำไปสู่การจับกลุ่มนายสมคิดพุ่มพวง

ทีนี้ถ้าไปพูดคุยกับทางนายสถานีรถไฟบุรีรัมย์เนี่ยนะคะ
ก็บอกว่านายสมคิตฆาตกรต่อเนื่องคนนี้เนี่ย
อำพรางตัวด้วยนะในตอนที่ไปซื้อตัวรถไฟ
ที่สถานีรถไฟบุรีรำแล้วก็ปลายทางอายุทยา
เขาบอกว่ามีการอำพรางตัวแบบว่ามิดชิดมาก
ก็คงจะลักษณะคล้ายกับที่เราได้เห็นคือสวม เสื้อ อืม

มีปิดบังใบหน้าใส่แมส
แต่ว่ากล้องวงจรปิดก็ยังสามารถจับภาพเขาไว้ได้นี่ไง

นี่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดภายในสถานีรถไฟบุรีรำค่ะ
ก็จะเห็นภาพขณะที่นายสมคิดเนี่ย

จะเห็นเลยนะคะนายสมคิดสวมหมวกแก๊ปใส่แมส
ใส่เสื้อคลุมอำพางตัวมิดชิด
ขณะที่ไปซื้อตั๋วและจะไม่สบตาใครเลยนะคะ
ไปทางอื่นตลอดหันไปหันมาเพื่อจะหลบหน้าคนอื่น
นายบรรจงจันทรนายสถานีรถไฟบุรีรำ
บอกว่านายสมคิตเนี่ยเดินทางมาซื้อตัวช่วงประมาณตีห้ายี่สิบเอ็ดนาที
ขบวนที่สองสามสี่ปลายทางสถานีรถไฟอายุทยา
เที่ยวเวลาหกนาฬิกาเจ็ดนาที
แต่ขณะซื้อตั๋วเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาค่อนข้างที่จะอำพลางตัว
แล้วก็ค่อนข้างที่จะก้มหน้าก้มตานะคะ
โดยขบวนรถไฟดังกล่าวเนี่ยเป็นรถไฟธรรมดาหรือรถไฟชั้นสาม
ก็เลยไม่ได้ขอตรวจสอบบัตรประชาชน
พนักงานที่ขายตั๋วก็เลยไม่ทราบว่าเป็นนายสมคิด

แต่หลังจากทราบว่ามีการจับกลุ่มนายสมคิดได้ที่สถานีรถไฟปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
ก็เลยมารีบตรวจสอบกล้องวงจรปิดของสถานีรถไฟบุรีรำ
แล้วก็พบว่านายสมคิดนี่แหละเป็นคนมาซื้อตั๋วเอง
แต่เนื่องจากนายสมคิดอำพรางตัวเพื่อหลบเลี่ยงการจับกุมเนี่ยนะคะ

ก็เลยไม่มีใครคิดว่าคนนี้เป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุนะคะ
แล้วจะกล้าย้อนรอยไปที่บุรีรำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ฟังเสียงของนายสถานีรถไฟบุรีรัมย์หน่อยค่ะ
เราได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดของสถานีไฟบุรีรัมย์แล้ว
เที่ยวเวลา หกโมงหกนาฬิกาเจ็ดนาทีนะครับ
เขาได้เข้ามาซื้อตั๋วในเวลาตีห้ายี่สิบเอ็ดนาที
ซื้อตัวจากสถานีบุรีรัมย์ไปลงสถานีอยุธยา
ดูในกล้องวงจรปิดเขาจะใส่แมสตลอดเลยครับ
ใส่แมสใส่ชุดเหมือนกับอำพราง
เพื่อไม่ให้คนเห็นหน้าตานะครับ

ช่วงที่มีข่าวนะฮะเราได้กระชับที่ให้ตรวจสอบ
แล้วแต่ว่าฆาตกรนี่เขามีวิธีการป้องกันตัว
แล้วทำให้เราตรวจสอบ ได้ไม่เต็มที่ครับ

กลัว ว่าฆาตกร ต่อเนื่องคนนี้จะจะย้อนกลับมาที่บุรีรัมย์
ก็เป็นไปตามที่คิดจริงก็ย้อนกลับมาจริง
นี่แหละนะคะทางตำรวจสพเมืองบุรีรำเอง
เขาก็ไปตรวจยึดรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่า
มีโอสีขาวแดงของผู้เสียชีวิตที่นายสมคิดเนี่ยขโมยมา
แล้วก็ขับไปจอดทิ้งไว้ที่หน้าตึกศัลยกรรมกระดูก

ซึ่งก็เป็นไปตามที่เขาให้ข้อมูลสอบปากคำเบื้องต้น

แล้วก็เดินทางไปซื้อตัวที่สถานีรถไฟ
ซึ่งนายสมคิตเขาถอดเอาป้ายทะเบียนออก
เพื่อหลบเลี่ยงการตรวจจับของเจ้าหน้าที่ด้วย
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็จะนำรถจักรยานยนต์คันนี้ไปตรวจพิสูจน
ตามขั้นตอนต่อไปด้วยนะคะ อ่าค่ะ
คุณผู้ชมขณะที่รอตำรวจนำตัวนายสมคิดพุ่มพวง
ไปที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่
ระหว่างนี้เราก็จะประมวลภาพ
แล้วก็ประเด็นต่างให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
เชื่อว่าหลายท่านอาจจะไม่ได้ติดตามมาตั้งแต่ช่วงเช้า

ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสามและภาคสี่
ร่วมกันสอบปากคำนายสมคิต
เนี่ยล่าสุดมีการแถลงข่าวนะคะ
นำโดยพลตำรวจโทพูนทรัพย์ประเสริฐศักดิ

ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่แถลงข่าวค่ะ
โดยผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสามเนี่ยนะคะ
บอกว่าสามารถจับกลุ่มตัวนายสมคิตได้
หลังจากนั้นก็นำตัวมาสอบปากคำ
เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การยอมรับสารภาพ
บอกว่าสาเหตุที่ทำลงไปเพราะ บันดาลโทษะและ
ไม่ได้ตั้งใจฆาตกรรม เนื่องจากวันเกิดเหตุมีการทะเลาะกับผู้ตายจนกระทั่งพลั้งลงมือก่อเหตุในครั้งนี้ ผู้ก่อเหตุบอกด้วยว่าไม่ได้มีการเตรียมการอะไรไม่ได้มีการเตรียมกันเพื่อมาฆ่า
หลังจากนี้หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จสิ้น
ก็หลบหนีไปหลบหนีไปเรื่อย
ค่ำไหนนอนนั่นค่ำไหนนอนนั่นไม่มีจุดหมายปลายทาง
ฟังเสียงผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสาม
พลตำรวจโทพูนทรัพย์ประเสริฐศักดิ์ค่ะ
ผู้การกองปราบได้นำกำลังมาติดตามกดดัน สามสี่ วันแล้วเนี่ย
จนกระทั่งวันนี้นะฮะก็ประสบความสำเร็จนะครับ
เจ้าที่ตำรวจทุกฝ่ายเจ้าที่ฝ่ายปกครองและทหาร
ได้ร่วมกันจับกลุ่มตัวนาย สมคิดพุ่มพวง
ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดขอนแก่น
ในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาโดยไตรตรองไว้ก่อน
ได้ขณะที่โดยสารรถไฟ
นี่เป็นภาพตอนที่มีการแถลงข่าวรอบแรก
หลังจากที่ได้มีการสอบปากคำผู้ต้องหาฆาตกรโหดฆ่าต่อเนื่อง
รายนี้ไปแล้วช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
แล้วเดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวอีกรอบหนึ่ง
กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่สักประมาณเวลา สิบแปดนาฬิกา

เดี๋ยวเราตัดกลับไปให้คุณผู้ชมได้ติดตามความคืบหน้าด้วย
เพราะว่าผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณภูริพัฒนบุญนิน

ค่ะ และเดี๋ยวไทยรัฐนิวโชว์คุณผู้ชมได้ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้อย่างเต็มอิ่มแน่นอนนะคะ